มาต่อเนื่องกันที่โผล่คอรมอเศรษฐาหนึ่งก็แล้วกัน
ย้ำว่าเป็นโผล่เป็นการคาดการณ์ ณ ค่ะ
วันนี้คือ ยี่สิบหก สิงหาคมตอน สามทุ่มสิบหก นาทีนะ
โผคอรมอเศรษฐาหนึ่งเนี่ยจะค่อยชัดขึ้นชัดขึ้นแต่ยังไม่นิ่งนะ
แต่ก็มีเขาลางที่เจ้าตัวก็บอกว่าก็มีตรงอยู่บ้าง ประมาณ
สำหรับเก้าอี้คอรมอเศรษฐาหนึ่งนะวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมตอนนี้ สามทุ่มสิบเจ็ด นาที
แน่นอนครับนายกรัฐมนตรีก็คือนายเศรษฐาทวีสิน
และก็น่าจะควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย
รัฐมนตรีช่วยคลังที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนี่คือปลัดกระทรวงการคลังด้วยนะฮะ
ท่านเป็นประหลัดกระทรวงการคลังด้วยนะคุณกฤษดาจีนะวิจารณะนะฮะ
ก็เติบโตมาสายข้าราชการประจำก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินการคลัง
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือนายกน้อยเนี่ยนะฮะ
ที่เขาเรียกกันเนี่ยก็คือหมอมิ้งคุณหมอพรหมินเลิศสุริเดชนะครับ
ถ้าหากว่าเป็นรัฐบาลของนายกลุงตู่ก็จะเป็นคุณพีรพันธ์
ก็คาดว่าจะเป็นหมอมิ้งคุณหมอพรมมิน
ซึ่งก็เคยเป็นเลขาธิการนายกมาแล้วด้วย
สมัยอดีตนายกทักษิณ ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีตอนนี้
เพื่อไทยมีคุณภูมิธรรมเวชยชัย จะควบตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ด้วยครับ
คือนั่งรองนายกและดูแลการค้าการขายประเทศรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะ
ที่เหลือครับนายชูศักดิ์สิรินินอันนี้ก็น่าจะมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่าง
มีคุณสมศักดิ์เทพสุธินคุณปานปรีพหิตธานุกรนะครับ
เหล่านี้ก็จะเป็นโผครมเศรษฐาหนึ่งตำแหน่งรองนายกสี่คนจากเพื่อไทย
อีกสามคนจากพักร่วมก็คาดว่าจะมีคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
และจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะฮะ
กระทรวงใหญ่เลยนะเนี่ยมหาดไทย
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณครับน้องชายพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
จากพลังประชารัฐ จะควบอีกตำแหน่งหนึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
อีกหนึ่งคนที่จะมาอยู่ในตำแหน่งรองนายกก็คือคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคจากรวมไทยสร้างชาติ
และคาดว่าจะควบรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานด้วย
ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับมีชื่อของคุณพวงเพชรชุนละเอียด
บางคนเรียกว่าพี่แจ๋นเจ๊แจ๋นป้าแจ๋นเป็นผอเลือกตั้งสส ในพื้นที่กทมของเพื่อไทยนะครับค่ะ
และอย่างที่บอกว่าตอนนี้โคต้าของภูมิใจไทยเนี่ยลงตัวที่สุด แปด ตำแหน่ง
มีใครบ้างยังไงลองดูหน้าจอครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ
น่าจะนั่งรองนายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทย
ถัดมาครับพลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบ
น่าจะไปนั่งกระทรวงศึกษาธิการเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนะครับ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการเดิมทีเนี่ยในรัฐบาลลุงตู่เนี่ยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยว
คาดว่าน่าจะโยกไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
อีกหนึ่งคนคือคุณทรงศักดิ์ทองศรีครับ
อาจจะไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา
คุณชาดาไทเศษ น่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย
คุณสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลครับอาจจะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ
คุณนพินทรศรีสันพางอาจจะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร
คุณสุภมาศอิสระภักดีครับน่าจะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์
เหล่านี้คือ แปด ตำแหน่งในโควต้าภูมิใจไทยครับ
กระทรวงเศรษฐกิจที่น่าจับตาครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะ
เศรษฐกิจนี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะ
กระทรวงคมนาคม คนที่จะมานั่งเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
น่าจะเป็นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจากเพื่อไทย แล้วก็มีชื่อรัฐมนตรีช่วยจากเพื่อไทย ค่ะ
คือคุณมนคุณมนพรเจริญศรีสสนครพนมและคุณสุรพงษ์ปิยโชตินะครับ
นี่ก็จะเป็นโคต้าของจังหวัดกาญจนบุรี
กระทรวงพาณิชย์ครับที่บอกว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัย
นอกจากจะนั่งรองนายกแล้วอาจจะมาดูแลกระทรวงพาณิชย์ด้วยตัวเอง
คาดว่าจะมีคุณไผ่ลิกจากพลังประชารัฐมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ฮะ
และนอกจากนี้หม่อมหลวงชโยธิตกฤดากรจากโควต้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
อาจจะไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในโผล่นี้ยังเป็นชื่อเดิมครับ
ผู้กองธรรมนัฐพรหมเผ่าจากพลังประชารัฐ
รัฐมนตรีช่วยครับนอกจากคุณนพินทรศรีสันพางจากภูมิใจไทย
มีชื่อคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนจากเพื่อไทย
และคุณอนุชานาคาสัยจากรวมไทยสร้างชาติด้วยครับ
ส่วนกระทรวงกลาโหมอันนี้คุมกองทัพคุมกำลังอันนี้ก็สำคัญนะ มีชื่อพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับจากเพื่อไทย
เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง โดยมีรัฐมนตรีช่วยเป็นคุณชาดาไทเศษ และมีชื่อของคุณสุพลจุลใสจากรวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐมนตรีช่วยด้วยอีกคนหนึ่ง อัน นี้คือจะดูไล่ไปทีละกระทรวงนะ เมื่อกี้นี้เป็นกระทรวงกลาโหมนี่เป็นมหาดไทยถัดไปคือศึกษาธิการ ดูเรื่องของการเรียนการศึกษาของ ค่ะ

ถัดเพื่อไทยจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนี้แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่เดินทางลงใต้ไปกับคุณเศรษฐาด้วยนะฮะเขาเลยบอกว่าเป็นการลงพื้นที่ภาคใต้พร้อมกับว่าที่รัฐมนตรีเนี่ยถัดไปครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัตรจากเพื่อไทยในโผล่นี้นะฮะ
กระทรวง ดี อี เอส ครับดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม น่าจะเป็นคุณประเสริฐจันทรรวงทองจากเพื่อไทยฮะ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม คาดว่าเป็นนายสุทินคลังแสงจากเพื่อไทยตามโผนี้ ส่วนที่ยังไม่เปลี่ยน มีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ยังเป็นชื่อเดิมฮะลูกท็อปคุณวราวุฒิศิลปะอาชาจากชาติไทยพัฒนาเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง ส่วนกระทรวงยุติธรรมครับก็เป็นชื่อนี้นอนมาตั้งแต่ต้นโผใดๆก็ตามจนถึงตอน
ชาติน่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพราะว่าจากประชาชาติเขามี เก้า ที่นั่งใช่ไหมฮะหนึ่งคนนี่ไปเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและคืออาจารย์วันนอร์
ดังนั้นพันตำรวจเอกทวีสอดส่องอาจจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
โผคอรมอเศรษฐาหนึ่งยังไม่นิ่งแต่น่าจะชัดขึ้นเรื่อยๆสัปดาห์หน้าคงจะเห็นชัดกว่านี้ฮะ
ใช่ค่ะถึงแม้จะยังไม่นิ่งแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะกลิ้งไปไกลกว่านี้
เพราะว่านายกเศรษฐาก็ออกมาบอกเองว่า อืม ใกล้เคียงมาก
มากเออบอกว่าแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าแกหมายถึงโผล่ไหนนะ
แล้วคุณลองดูสิซ้ายขวาล้อมหน้าล้อมหลังท่านเนี่ย
มีหลายคนที่มีชื่อติดโผล่และเป็นว่าที่รัฐมนตรีไหมล่ะ
ถูกต้องคุณเศรษฐาบอกว่าโผล่ที่ออกมานี่ใกล้เคียงมากเลย
แต่ว่าใครจะดูกระทรวงไหนอดใจรออีกหน่อย

เพราะคณะเจรจาเองก็พูดคุยไปในทิศทางที่ดี

สิ่งสำคัญที่สุดที่จะคำนึงถึงคืออะไรรู้ไหมคะ อะไรฮะ
ความถนัดของบุคคลที่จะมาดูแลกระทรวงนั้น
อยากจะเน้นความเจริญของบ้านเมืองเป็นหลักค่ะ
ส่วนของเพื่อไทยเองจริงยังเหลือโคต้าอีกประมาณ สองถึงสาม ตำแหน่งนะคะ

ส่วนความแข็งแกร่งของทีมเศรษฐกิจเพื่อไทยจะเป็นยังไงเนี่ย

เพราะว่านี่นายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลังด้วยไงถูกไหมคะ
ส่วนภูมิใจไทยได้กระทรวงมหาดไทยคุมทั่วประเทศ
คนถามว่าแบบนี้เพื่อไทยเสียเปรียบหรือเปล่า

เพราะยังไงก็ต้องมีรัฐมนตรีช่วยด้วยนั่นแหละ

ผมก็มากับคุณหมอพรมมินหรือหมอมิ้ง
ที่ก็เคยเป็นเลขานายกเลขาธิการนายกใช่ไหม
แล้วก็มีว่าที่รัฐมนตรีได้มารับฟังข้อเสนอจากที่นี่ด้วย
แหม่ ใครล่ะ ว่าที่รัฐมนตรีที่ว่า
ลองดูแล้วกันนะคะว่าล้อมรอบคุณเศรษฐามีใครบ้าง

อยากให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์ดีกว่าครับไม่อยากพูดนะครับ
เต็มที่ครับพยายามเต็มที่ครับในในในในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะลำบาก
เศรษฐกิจที่มีปัญหานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมทราบว่าความคาดหวังสูง
นะครับแต่ว่าเราเราผมเชื่อว่าคนที่ถูกคัดเลือกตัวมาเนี่ย
ก็ พร้อมที่จะทำงานลืมความเหน็ดเหนื่อย